ไปเริ่มกันที่ความตื่นตาตื่นใจของงานนี้มีการเชิดมังกรในงานงิ้วที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ว้าว โอ้ สูงสถานฟ้า โอ้ โหดูสิครับงานนี้เอ้า โอ้ ย
คนก็มาดูกันเยอะ แล้วงานนี้ก็มีการแสดงที่น่าตื่น ค่ะ
ตาตื่นใจด้วยที่นี่นะครับก็คือศาลเจ้าปู่กุฎเป่งอำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้คุณผู้ชมชาวบ้านลูกหลานชาวอำเภอโพนทองมาร่วมงานกันเยอะนะครับ
นี่คืองานสมโพธิกุฎเป่งเท่ากงมาของเจ้าปู่กุฎเป่ง
หรือที่เรียกง่ายๆว่างานงิ้วนั่นแหละ อะคุณผู้ชมชาวบ้านลูกหลานชาวอำเภอโพนทองมาร่วมงานกันเยอะ ค่ะ
มาเนี่ยฮะหลักเลยก็คือเหมือนกับว่าได้ร่วมกันทำพิธีนะครับแล้วก็ส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของบรรพบรุษที่ล่วงรับไปแล้ว
เป็นคณะมังกรทองลูกหลวงพ่อศรีสวรรค์จากจังหวัดนครสวรรค์
รามสวยงามจริงเลยนะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคณะนักแสดงนะ
รวมไปถึงอนุโมทนาสาธุไปกับเหล่าบรรดาลูกหลานของชาวอำเภอโพนทองด้วย
ที่เขามีงานกิจกรรมแบบนี้ปกติเอาจริงเราก็จะเห็นพวกงานแบบนี้ตามภาคกลางบ้างภาคใต้
หรือว่าทางภาคเหนือบางส่วนภาคอีสานเนี่ยก็นานจะได้เห็นนะถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกัน
เป็นอีกหนึ่งงานที่เขาจัดกันต่อเนื่องทุกปีนะก็เป็นการรวมพลกันของคน ขออนุญาตนิดเดียว
เขาจัดไปนะฮะวันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมนี้เข้าฟรีชมฟรี
แต่ว่า กินอาหารต้องจ่ายตังค์นะ มันจะมีร้านอาหาร นู่นนี่นั่นเออแต่จริงๆ เขาก็จะมี

ร้านอาหารด้วยแต่ที่สำคัญเมื่อกี้ที่เห็นก็คือได้เห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่
มาสืบสารวัฒนธรรมของเขานะคะ